อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
ก็คือเขามีการจัดประเพณีตานก๋วยสลากพัด พูดถึงแบบนี้แล้วก็ต้องไปเหนือเลยจ้า
แห่กันไปอย่างนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะจะเห็นว่าแต่ละขบวนนะคะ ครับ
ก็จัดแต่งองค์ทรงเครื่องของเครื่องถวายเนี่ยมาอย่างสวยสดงดงาม อืม
ว่ากันว่าประเพณีนี้นะคะคือประเพณีตานก๋วยสลากนะคะ
หรือภาษากลางเราจะเรียกว่าสลากพัด ค่ะเขาก็ทำสืบต่อกันมายาวนาน อ่า

ทำทานให้คนเป็น อ่าแล้วก็มักจะทำกันในเดือนสิบสองเหนือ
ถึงเดือนยี่เหนือนะคะหรือว่าถ้าเป็นเดือนปัจจุบันก็คือกันยา
จนถึงตุลาคมของทุกปีนั่นแหละ
เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านชาวนาหยุดพักจากการทำนาและเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
ส่วนพระสงฆ์เนี่ยก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ข้าวเปลือกใกล้หมดยุ้งฉางแล้วด้วย
ก็เลยว่าเป็นโอกาสอันดีเป็นจังหวะอันเหมาะสมที่จะจัดประเพณีนี้กัน
ทำบุญทำทานแบบนี้เป็นกุศลอย่างแรงเลย
ส่วนที่เอามาประกอบเป็นก๋วยสลากนะคะ
หรือว่าเป็นเหมือนใบสีเหมือนเป็นพานพุ่มขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ
เขาก็จะใช้ของที่อยู่ในครัวเรือนทั่วไป
ไม่ว่าจะเป็นพริกเกลือข้าวสารข้าวเปลือกมะนาวผลไม้รสเปรี้ยวรสหวานที่
หาทานได้ในหมู่บ้านนั่นแหละ เอามานะคะ ครับ
ส่วนบางก๋วยบางก๋วยจะมีหมากพลูบุหรี่ข้าวต้มมัด
ขนมสมัยโบราณนานาชนิดแล้วแต่จะจัดหามาได้
แต่บ้านไหนมีสตุ้งสตังค์หน่อยก็จะใส่เงินมาเพิ่มเติมเข้าไปเป็นการทำบุญทำทานเนาะครับ
ได้สืบสานประเพณีกันไปได้ร่วมทำบุญทำทานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ที่ชื่อว่าแม่อุ๊ยทองกับหลานบ่าวเห็นว่าดีเลยนำมาฝากทุกๆคนด้วย
ช่วง นี้งานบุญเยอะนะ สาธุสาธุกัน ไป จะได้สาธุกัน งาน บุญเยอะหลังออกพรรษาไงคะ
ก็เริ่มมีพิธีรวมไปถึงประเพณีในช่วงเดือนสิบที่ผ่านมาที่นำเสนอกันไปก็แตกต่างกันไปเยอะแยะมากมาย